คือมุมนี้จะเห็นความชุลมุนคนจะเยอะนะคะแต่ตามลูกศรสีแดงคืออดีตนายจ้างเป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่เป็นผู้ก่อเหตุ
มาลากผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้หญิงออกไปจากร้าน
เพื่อนผู้เสียหายก็อยู่เขาก็พยายามจะช่วยไงคะโอ้โหแต่ยื้อเอาไว้ไม่ไหว
เหตุการณ์เกิดขึ้นร้านค้าส่งไก่สดในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ผู้ชายคนที่ก่อเหตุชื่อว่าในชัยค่ะเป็นอดีตในจ้างของน้องผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหาย
น้องคือน้องยะขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะโอ้โหคุณผู้ชมน้องยะเนี่ยนะพอถูกลากออกไปแล้วเนี่ย
ตบโดนทำร้ายมีคนมาร่วมทำร้ายอีกนะคะมีทั้งผู้ชายผู้หญิงมีเมียของในชัยมาร่วมทำร้ายด้วย
เดี๋ยวดูวงจรปิดอีกมุมหนึ่งเหตุการณ์ก่อนหน้าก็คือนี่ค่ะในชัยกับเมียเนี่ยลงจากรถ
เพื่อที่จะเข้าไปทำร้ายร่างกายน้องยะผู้เสียหายนะคะคือน้องยะเนี่ยโดนชกโดนตบโดนหลายอย่าง
แม่ของน้องเนี่ยต้องวิ่งมาช่วยต้องวิ่งมาห้ามแต่ก็ถูกผลักล้มถูกลากออกไปด้วย
โอ้โหคือแม่ของน้องยะเนี่ยพยายามจะกอดแขนในชัยคือดึงแขนเอาไว้ว่าอย่าทำร้ายลูกสาว
คุณผู้ชมคะส่วนคลิปนี้ค่ะ หลังจากก่อเหตุเสร็จเรียบร้อยมุมนี้มันจะเห็นแค่ท่อนด้านล่างอะเนาะเห็นแค่ช่วงขา
อะคลิปนี้ค่ะ หลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ยนะคะในชัยมายืนด่ากราดด่าน้องสาวที่ชื่ออ้วน เป็นน้องสาวของน้องยะผู้เสียหายที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ
ด่าประมาณว่าไม่ต้องมามองหน้าไม่สำนึกบุญคุณกันบ้างหรือยังไงประมาณนี้ โอ้โหมันยังไงกันคะเหตุการณ์นี้เราเลยให้นักข่าวลงพื้นที่ไปนะคะไปเจอกับน้องยะคนเจ็บอะค่ะน้องอายุยี่สิบเอ็ดน้องถูกทำร้ายร่างกายน้องบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นสามพฤศจิกายนน้องเคยทำงานอยู่ร้านในชัยผู้ก่อเหตุเป็นร้านขายส่งไก่สดเหมือนกันเมื่อสามปีก่อนแต่น้องขอลาออกไปหางานทำใหม่ระหว่างรองานทำใหม่เนี่ยแม่ก็ให้มาช่วย
กำลังขาดคน ในชัยที่เป็นนายจ้างเก่าก็เลยไม่พอใจลาออกจากร้านในชัยมาทำงานร้านนี้ประกอบธุรกิจเดียวกันอะไรแบบเนี้ยตามมาหาเรื่องอย่างที่เห็นในคลิปอะค่ะ
ก็เพราะว่าเหตุเพราะว่าหนูอะบอกเขาว่า ตอนแรกหนูจะออกเฉยๆใช่ไหมอะเขาก็แบบว่าเออไม่พอใจอยู่แล้วก็มาเสนอแบบขึ้นค่าแรงให้บ้างมาขอโทษบ้างที่ที่แบบภรรยาเขาเคยด่าเคยว่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมความเป็นคนมันมีเท่ากันอะพี่ไม่ว่าจะรวยจะจนมันก็มีเท่ากันหมดนะคะหนูก็มีศักดิ์ศรีของหนูถึงหนูจะเป็น

ถึงเด็กอีกคนก็พาวิ่งไปขึ้นรถข้างหลังตลาด ขับรถออกไปพาน้องออกไปให้ปลอดภัยก่อนคนแถว
คุณผู้ชมคะมีข้อมูลเพิ่มเติม ลูกพี่ลูกน้องของในชัยผู้ก่อเหตุค่ะ
นางเสาหนับอายุยี่สิบแปดขนาดเป็นลูกพี่ลูกน้องของในชัยนะ
เธอบอกว่าเธอลาออก มาทำงานที่ เดียวกันกับแม่ของย่าที่ถูกทำร้าย Okei,
เพราะในชัยชอบด่า หลังลาออกก็ยังด่า
ส่งข้อความมาคูมาด่าเยอะเลยอะเช่นออกไปแล้วอย่าไปพูดอะไรไม่ดีนะ
อย่าไปด่าเขาเสียหายนะถ้าอยากมีความสุขปิดปากเงียบเอาไว้
ไม่รู้ความลับอะไรนักหนา ใครลาออกจากร้านตัวเองก็ตามไปด่าตลอดเลยอะค่ะ
สุดท้ายน้องยะไปลงบันทึกประจำวันนะคะสพเมืองนครศรีธรรมราช
ก็นัดเจรจากลายเกลี่ยกันแต่ฝั่งนายชัยบอกว่าขอจ่ายแค่ห้าร้อย
ข้อหาทำร้ายร่างกายแค่นั้น ถ้าไม่เอาห้าร้อยก็ขึ้นศาลอย่างอื่น ครับ
ไม่ยอมไกล่เกลี่ยเลยพี่อุ๋ยอืมตำรวจก็เลยบอกว่างั้นไม่เป็นไร
ก็เดี๋ยวตำรวจดำเนินการให้ตามขั้นตอนของกฎหมาย
ถ้าน้องยะอยากจะเอาเรื่องอยากจะให้มันเป็นคดี
ก็เดี๋ยวตำรวจก็ดำเนินการให้เพราะว่าไกลเกลี่ยแบบไม่ลงตัว
ไกลเกลี่ยไม่จบค่ะ อ่า คือจะสาเหตุอะไรก็ไม่รู้อะ
คุณก็ไปทำร้ายเขาแบบนี้ไม่ได้อะนะ